คุณผู้ชมฮะที่จังหวัดแพร่เกิดอุบัติเหตุขึ้นสองเหตุการณ์เลยนะฮะ
เหตุการณ์แรกเนี่ยสองหนุ่มแหมหิวกลางดึกก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ปรากฏว่าถูกรถชนจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
ส่วนอีกเหตุการณ์เป็นอุบัติเหตุที่รถจักรยานยนต์ของผู้หญิง
ขี่ตัดหน้ารถเก๋งนะครับแล้วปรากฏว่าเสียชีวิต
เหตุการณ์ที่สองเนี่ยเลขทะเบียนตรงกันระหว่างรถเก๋งกับมอเตอร์ไซค์
ดูเหตุการณ์ที่หนุ่มหิวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก่อนนะครับ

ที่เกิดเหตุอยู่บริเวณถนนสายแพร่เด่นชัยจุดกลับรถหน้าโรงเรียนบ้านหัวดงนะฮะ
ทะเบียนอุตรดิษฐ์พลิกตะแคงขวางถนนอยู่

ตรงเกาะกลางชนเสาไฟนะฮะ
แล้วก็ป้ายสัญญาณจราจรเสียหายหมดนะครับ
จากการตรวจสอบไม่พบเจ้าของรถเก๋งแล้ว
ว่าหลังเกิดเหตุหลบหนีไปนะฮะ
ทะเบียนแพร่ถูกชนจนล้มคว่ำสภาพพังยับเยิน
คนเจ็บเป็นชายวัยรุ่นสองคนนะครับ

คนแรกก็คือนายกิติพงศ์จักรแก้วนะฮะ
ส่วนคนซ้อนท้ายก็คือนายเจษดาบัวพรมมีนะครับ
เจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วนนะฮะ
เพราะว่าตัวของคนซ้อนก็คือนายเจษดาเนี่ย

จากการสอบถามคนขี่ทราบว่า
ขี่กันมาสองคนเพราะหิวกลางดึกฮะ
ก็เลยชวนกันมาซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ร้านสะดวกซื้อ
ขณะกลับรถเพื่อจะกลับบ้านที่พระหลวงเนี่ย
ก็ถูกรถเก๋งพุ่งมาชนนะครับ

ก็พบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตกอยู่ที่พื้นนะครับ
หลังจากนี้ตำรวจจะติดตามเจ้าของรถเพื่อมารับผิดชอบ
แล้วก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป

มีคลิปจากกล้องวงจรปิดให้เห็น
รถดำคันนี้จะเลี้ยวขวาเข้าซอยนะครับ
แต่รถมอเตอร์ไซค์ขี่มาทางตรง
ชนเข้ากับรถดำจังแต่ไม่เห็นภาพตอนชนนะคุณนะ

แต่เห็นไหมฮะว่ามีคนเริ่มเห็นเหตุการณ์ได้ยินเสียงเหตุการณ์
แล้วก็หันไปดูและหลังจากนั้นก็มีโอ้โหชาวบ้านเนี่ย

ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้มีคนเสียชีวิตเป็นผู้หญิงวัย ยี่สิบสอง เท่านั้นเองนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนประมาณสักแปดโมงเช้า
บริเวณปากทางเข้าหมู่บ้านบ้านศพสายนะครับ
ที่เกิดเหตุก็พบรถเก๋งมิซูสีดำนะฮะ
ทะเบียนแพร่นะครับที่สำคัญตัวเลขทะเบียนนะ

ขับแล้วก็ชนรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า
แกรนฟิราโนสีขาวมุกทะเบียนหนึ่งกไก่ชกชเก้าสองหน้า
เห็นไหมฮะเลขท้ายสองตัวมันตรงกันนะครับ
สภาพด้านหน้ารถจักรยานยนต์เสียหายนะฮะ

ทราบชื่อก็คือนางสาวสวรรคแสนน้อยอายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับ
ส่วนรถเก่งคนขับเป็นหญิงวัยกลางคน
อายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีนะครับ

รถเก๋งสีดำจอดชะลอตรงกลางทาง
แล้วก็จะเลี้ยวขวาเข้าซอยเข้าหมู่บ้านนะฮะ
แต่เมื่อขับข้ามถนนไปส่วนหนึ่งแล้ว
ถูกรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิต
วิ่งมาทางตรงชนเข้าอย่างจัง
จนเป็นเหตุให้นางสาวสวรรคนั้นเสียชีวิตนะครับ
แต่อย่างที่บอกไปชาวบ้านเขาฮือฮาฮะ
เพราะว่าไปดูเลขเลขท้ายทะเบียนรถเก๋งเนี่ย
ส่วนเลขท้ายรถจักรยานยนต์เนี่ย

ก็ชาวบ้านนะตามความเชื่อบอกโอ้
ก็ต้องเอาเลขนี้ไปซื้อสลากหน่อยนะฮะ

ก็แสงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ